ลูกแอบเอาโทรศัพท์มือถือพ่อไปกดซื้อของซื้อของในเกม
เสียเงินไปห้าหมื่นบาทรู้ไหมคะว่าพ่อทำยังไง

เยอะมากเลยลูกแต่ไม่เป็นไรโอเค ต่อไปเนี่ยหนูว่าซื้อไม่ได้แล้วโอเคไหมครับ
โอเค ก็เดี๋ยวก็ต้องก็ต้องเดี๋ยวค่อยหาทำ เราปิดเทอมแล้วเดี๋ยวไปไปขายของแล้วตังค์มาให้ป๋า โอเค

หมื่นบาท ร้องไห้ระงมเลย ห้าหมื่น ห้าหมื่นเลยเหรอ
ค่ะคือพ่อก็พยายามที่จะอธิบายค่อยๆอธิบายค่อยๆอธิบายแล้ววิธีการทำโทษ

คือก็บอกน้องว่าห้าหมื่นใช่ไหมที่เสียไป

น้องต้องไปทำงานเพื่อที่จะ เอาเงินคืน
ค่อยทยอยเอาเงินคืนพ่อมา
นี่ชาวเน็ต เข้าไป ชมคลิปนี้เนี่ยแต่ ไม่เป็นไร

แล้วคนที่ดูคลิปนะต่างชื่นชมวิธีการสอนของคุณพ่อ
ที่ให้เหตุผลดีแล้วก็ให้เด็กทำงานชดใช้เงินคืน

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องการให้เป็นบทเรียนราคาแพง

มุมหนึ่งก็โอเคแหละลูกทำผิด
แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเองนะคะ

เราผูกบัญชีกับธนาคาร

นั่นไงค่ะ